อันนี้เราพูดถึงค่าตัวดาราชายกันดีกว่า
แต่ละคนนี้โอ้โหเขาบอกว่าไปออกงาน
ชั่วโมงสองชั่วโมงดาวน์รถได้คันหนึ่ง

แต่ตอนนี้น่าจะไปขึ้นเป็นอันดับต้นแล้วล่ะ

พระเอกหน้าคมหรือพ่อเดชหมื่นสุ

ปัจจุบันได้ยินมาว่าค่าตัวไม่ธรรมดาแล้ว

สองแสนบาท ใช่ ว้าว นี่อันดับหกใช่ไหม

ก็ที่จริงแล้วเพิ่งจะมาสองแสน
แต่ค่าโฆษณาเขาก็คิดไปแล้วหลักล้านอยู่แล้วล่ะ

อีกคนที่เราคิดค่าคิดว่าจะแพง

กระแสแรงดีไม่มีตกเลยแหละตั้งแต่เข้าวงการมา
แล้วก็ช่วงที่ค่าตัวอาจจะแพงขึ้นหน่อย

สามพันแรก สามพันแรก standby แต่เช้า
วันดีคืนดีก็ไม่เอาเงินนะไปเอาสี
เรื่องนี้จะไม่หยุด
ก็ทำให้กระแสเนี่ยแรงไม่มีตกเลยแล้วก็ค่าตัว

อันดับสี่ขึ้นมาจากเวียอีกนิดนึงคือหมากปริน
ก็เหมือนกันว่าถ้าสมมุติไปออกงานกับคิมเบอร์รี่
อาจจะเป็นแพ็คกงแพ็คเกจก็ว่ากันไป
นะฮะก็แต่จริงแล้วค่าเหนื่อยของหมากแต่ละครั้งเนี่ย

หรือถ้าพ่วงคิมเบอร์รี่ได้เนี่ยก็อาจจะซื้อรถรถแบบเออ

อันดับสามเจมส์จิ

คือตั้งได้แต่หมากอาจจะงานเยอะกว่าหรือใครจะเยอะกว่านี้เราไม่รู้ไง
เจมส์จิเนี่ยเขาตั้งอยู่ที่สามแสนถึงสามแสนห้าไง
ท่านผู้ชมอันนี้คือออกงานบางทีไม่ถึงชั่วโมงนะ

คือสามโอ้ถึงสี่สิบนาที

ก็จะขึ้นอยู่ว่าถ้าสมมุติช่วงนั้นละครหมากดัง
ก็ไอ้เจมส์จิเนี่ยถ้ามีละครดังกับสามแสนห้า
ก็ใช่ไงเขาถึงแต่โป๊ปตอนนี้คือตอนนี้คือเมื่อก่อนโป๊ปมันยังไม่ได้แพงขนาดนี้ไง
โป๊ปมันเพิ่งมาแพงเดือนนี้ไงนะฮะ

แต่ก็งานนี้ต่อให้ออกงาน

ถูกคนอื่นนะ บอยปกรณ์เนี่ย เริ่มต้นไงเขามีแพ็กเกจ ออกทั้งน้องออกกับน้องวันใหม่อะไรหลายอย่างคุณ

กับพี่น้องกับครอบครัว

แล้วแต่เลสเลสอะไรเป็นอะไร
ความหล่อคือตอนนี้ณเดชน์อยู่ที่สามแสนห้า

เราใช้คำนี้เริ่มต้นที่ถึง

เมื่อก่อนดาราค่าตัวอีเวนต์หลักหมื่นนะ

แล้วก็กลายเป็นค่านิยมของแบบว่า

หน้าเดียวออกงานชั่วโมงเนี่ยนะ

ฉันแต่งสามสี่พันฉันก็สวยแล้วนะ

ช่างแต่งหน้าทุกวันนี้ดีไม่ดีแพงกว่าดาราอีก

เจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรอาจจะแพงกว่าด้วยนะ
เมื่อก่อนนี้ตอนคุณแม่มดรับงานนี่คือแพงนะคะ

บ้าสมัยก่อนจะสามหมื่นฉันก็ไปแล้ว
อีกิจแบบเป็นคนบอกอีมดขึ้นเถอะจากสามหมื่นเป็นห้าหมื่น
สงกงสงการนี่คุณแม่เต้นเต็มที่นะเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนโอ้โห ออก

งานจริง แล้วทำไมถึงหยุดไปเบื่อแกหรืออะไร

หาเงินมาไว้บำรุงสารทุกข์สุข
แล้วทำทีวีอย่างเดียว

คือเป็นกลุ่มนักร้องที่ตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก
สาววงนี้เจอเรื่องนี้คือหลังจากที่เธอเนี่ยดังสนั่นทั่วบ้านทั่วเมือง
เดินสายโชว์ตัวเม้นแต่ละวันแทบจะทุกรายการต้องมีพวกเธอเนี่ยนะคะ
แล้วก็ชุดพวกเธอก็จะเป็นอย่างนี้เป็นกระโปรงแบบเนื้อเข่านะคะ
แต่ก็ไม่ได้โป๊นะหมายถึงว่าถ้าเราเห็นการแต่งตัวที่โป๊เนี่ย
ต้นฉบับก็คือญี่ปุ่นนะคะเธอก็บอกว่ากระโปรงพวกเราเนี่ย
มีทรัพย์หลายชั้นมากและท่าเต้นก็เป็นแบบฉบับจากญี่ปุ่น
มันอาจจะไม่ได้เซฟเท่าไหร่ซึ่งตัวเราต้องเซฟตัวเอง
ถ้าเกิดมีภาพไม่ดีออกไปแล้วรู้สึกแย่เหมือนกัน
ในเมื่อเราบังคับไม่ได้เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
เธอพูดอย่างนี้ออกมาเพราะว่ามีคนไปถ่ายรูปช้อน

เออส่วนคนที่ตั้งใจถ่ายรูปในมุมในมุมช้อนนั้น

และการแต่งตัวก็ไม่ได้สื่อไปทางเซ็กซี่เลย

และประโยคเด็ดของเธอ คือ คือ
และอีกอย่างหน้าตาพวกเราน่ารักกว่าใต้กระโปรงแน่นอนค่ะ

เธอรู้ไหมเขาบอกว่าถ้าสมมุติจะโดนตัวต้องซื้อตัวเนาะ

ใครจะไปจับมือทีละแปดวิแปดวินาทีซื้อตั๋วจับมือว่ะ

ผมอยากรู้เขาจะเอาเพลงของใครมาร้องบ้างอะไรอย่างนี้

คือของเขามีทั้งหมดเนี่ยไม่ถึง

เป็นซิงเกิลซิงเกิลหนึ่งธรรมดาของคนไทยมีกี่เพลง

ซิงเกิ้ลญี่ปุ่นสามอ่าซิงเกิ้ลญี่ปุ่นออกซิงเกิ้ลครั้งหนึ่ง

ของเขาเนี่ยรู้สึกจะมีสองซิงเกิ้ลใช่ไหม

ไม่แต่มันก็แสดงว่ามันใช้หลักจิตวิทยาคนเห็นไหม

เพราะว่ามันก็คือด้วยเป็นมารยาทอะเนอะ

ผู้จัดการ แล้วเธอรู้ได้ไงว่าห้ามโดนตัว หรือไป ดูแลให้ บี เอ็น เค
แล้วว่าว่าวงนี้ ใช่ก็เดี๋ยวเขานี่ไงรับ

แต่ว่าจะต้องมีแค่สี่สิบแปดคนใช่ไหม

ข้างหลังนั่นใครอะ นี่นี่นางจำท่าได้นะ นี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีหมุน
นางมีสเต็ปนะ เออนางรู้ว่าต้องหันซ้ายหัน
ขวา นี่ ไม่รู้บ้าง
เลยแอบส่งใจให้นิดนิดเธอดูช่างเฉยเมย

มีอย่างนี้ด้วยนะ เย่เย่เย่ อ่าโอเค

เลยอะ นี่รุด เอไหมล่ะเอ

เอ๊ะ
เต้นทำไม เอามาด้วย
คือพี่เลี้ยงโดนจวกเละเทะเลยนะครับ
เพราะว่าไปตีน้องหนักมือไปนิดนึงเขาว่าอย่างนั้น ทำไมอะ

สำหรับความน่าเอ็นดูของน้องเรสซิ่งนะครับ

ล่าสุดนะครับล่าสุดนะฮะ
น้องนี่อยู่กับน้าบูม

หรือดีเจบูมเป็นเพื่อนสนิทของคุณแพทย์
อยู่ดีน้องเขาหมั่นเขี้ยวก็เลยไปตีหน้าผากน้าบูน้ำแป้
ไอ้ตรงนี้ไม่เท่าไหร่อยู่ดีเนี่ยนะฮะ

ห้ามตี ห้ามตีหน้านะ ไม่เห็นร้องเลยร้องไหมอะ ไม่

ก็คือเรียกว่าเหมือนกับตีปั๊บเหมือนกับเป็นเชิง

งานนี้เนี่ยพี่เลี้ยงคือก็เลยถูกด่า
โดนคนด่า ว่าไปตีว่าไปตีทำไมว่าแบบอะไรอย่างนี้
แต่ให้ตีมายูที่พี่เลี้ยงตายเลยนะเนี่ย

เขาตีเบาเขาก็ตีเหมือนแบบว่าเด็กไป
แต่เฮียเลสก็มีแฟนคลับเยอะไงเรื่องธรรมดาแล้ว
เจออย่างนี้ใครที่มีรูปออกลูกออกโซเชียลก็รอไปเถอะ

อ้าวตกลงใช่แล้วเหรอเอาตอนแรกผมไม่ใช่นี่

คุณว่าเขาบอกว่าเป็นเพื่อนกัน